ยังจำเขาได้ไหม ยังจำท่านได้ไหมอดีตพระยันตระอืมอ่า
คุณผู้ชมครับกลับบ้านกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชนะครับ
กลับมาฉลองวันเกิดครบเจ็ดสิบสองปีลูกศิษย์ลูกหามารอรับเป็นจำนวนมาก
นี่คือพระยันตระหรืออดีตพระยันตระครับ นายวินัยละอองสุวรรณหรือว่าอดีตพระยันตระนะครับ
กลับไปเยี่ยมภูมิลำเนานะครับที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
ก็แวะที่วัดรัตนารามนะครับไหว้อัฐิของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติพี่น้องที่ล่วงลับ
โดยมีกลุ่มลูกศิษย์มารอต้อนรับนะครับคึกคักทีเดียวล่ะ
เมื่อช่วงเที่ยงวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาอดีตพระยันตระและคณะนะครับ
ยังแวะไปรับประทานอาหารที่ร้านบ้านชายคลองนะครับรวมทั้งพบปะชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์ที่ยังเคารพศรัทธานะครับ
โอกาสนี้อดีตพระยันตระนะครับยังให้ข้อคิดคล้ายการเทศนานะเขาบอกว่า อ่านะครับ อืม
โดยแนะนำให้ทุกคนทำตัวเป็นคนดีรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
จะทำให้สังคมน่าอยู่แล้วควรพูดแต่สิ่งดี
เพราะหากพูดไม่ดีก็จะไม่มีใครคบหาครับ
ลองฟังหน่อยไหมคุณผู้ชมอยากฟังไหมเอาฟังหน่อยฟังหน่อย
พูดแต่สิ่งที่ดีๆอย่าพูดให้ร้ายซึ่งกันและกัน
วาจาอะไรที่ไม่ดีไม่ไพเราะเราจะไม่พูดพูดแต่สิ่งที่ดี
บางคนเนี่ยพูดไม่ดีพูดไม่ค่อยเข้าหูใคร
วาจานี่สำคัญมากคำพูดนี่สำคัญมาก
เขาบอกพูดดีเป็นสีเทปาก พูดมากปากจะมีสี

เมื่อกี้เมื่อกี้ พระพระที่ที่โกนศีรษะปลงผมนั่งข้างล่างนะ ทำไมฮะ
เอาเหรอ แล้วอดีตพระยันตระนั่งข้างบน นั่ง

ทีมข่าวนะครับได้ข้อมูลจากนายชัยนรงค์สวัสดี
นรนาศอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปากพนังนะครับ
บอกว่าอดีตพระยันตะกลับมาบ้านนะครับสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็มาฉลองวันเกิดครบเจ็ดสิบสองที่เมืองกาลนะครับ

ญาติพี่น้องแล้วก็อดีตพระยะตะจะกลับไปกาญจนบุรีก่อน

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเคารพทงชาติสักครู่นะครับ
แล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อครับอย่าไปไหนนะข่าวดีเพียบเลย
ยังไม่ผ่านข่าวอดีตพระยันตะไปดีกว่าเพราะว่าปิดเทอม
ปิดเทอมไปปั๊บเด็กเนี่ยน่าจะนั่งดูข่าวของกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง

ใครอะ ใครอะอดีตพระยันตะใครอะพ่อ โอ้โห
อดีตพระยันตระเนี่ยเคยมีคดีความหลายคดี

เมื่อปีสามเจ็ดได้คุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ล่อลวงล่อลวงหญิงสาว
ล่อลวงเด็กหญิงไปไปทำไม่เหมาะสมครับ

พบว่ามีสลิปบัตรเครดิตที่ญาติโยมบริจาค
ปัจจัยให้อะถูกนำไปใช้ใน
สถานบริการทางเพศที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับก็ เป็นการฟ้องร้องเป็นคดีความเมื่อปีสามเจ็ด แล้วในที่สุดก็มหาเถรสมาคมเนี่ยมีมติให้ท่านพ้นจากความเป็นภิกษุคุณผู้ชม อืมฮะ
แต่ก็อย่างที่เห็นท่านอาจจะยังเป็นที่ นับถือครับ